เอาละครับคุณผู้ชมครับไปดูดาบตำรวจนะฮะ
ขับรถเก๋งฝ่าเครื่องกั้นอัตโนมัติถูกรถไฟชนเสียชีวิตสามศพครับ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคนฮะ
โอ้โห คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสี่ที่ผ่านมานี้เองครับ
ตำรวจสภหัวหินได้รับแจ้งว่ามีเหตุรถไฟชนรถเก๋งตรงจุดตัดนี้ฮะ
จุดตัดทางรถไฟซอยหัวหินเก้าสิบสี่นะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตติดอยู่ในซากรถเลยคุณผู้ชมดูซากรถสิ นะฮะ
ที่เกิดเหตุพบขบวนรถไฟเป็นรถด่วนนะครับขบวนที่ แปดสิบหก นครศรีธรรมราชกรุงเทพมหานคร
จอดอยู่บนรางรถไฟสภาพด้านหน้าได้รับความเสียหายไม่สามารถไปต่อได้ลองคิดดูกัน
ถูกชนเข้าที่กลางคันเลยนะกระเด็นพลิกตกข้างทางล้อชี้ฟ้านะครับ
ส่วนผู้เสียชีวิตกระเด็นออกมานอกตัวรถคือดาบตำรวจวราบัวพารังศรี
พบหมู่งานสืบสวนสภ.หัวหินนะครับไปติดอยู่ใต้ซากรถ
แล้วก็ถูกรถทับศีรษะเป็นแผลชะกันฮะแล้วก็ยังพบผู้เสียชีวิตอีกสองคน
เป็นผู้หญิงสองคนครับนางสาวสุภาวดีเทียมพันโทและนางสาวเอรีน่าชันวานชื่อนะ
หน่วยกู้ภัยนำร่างผู้เสียชีวิตทั้งสามคนส่งนิติเวชโรงพยาบาลหัวหินครับ
นี่ครับตอนที่ล้อชี้ฟ้าแล้วกู้ภัยก็ต้องนะฮะพลิกรถกลับมา
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งคนเป็นผู้ชายตรวจสอบชื่ออยู่ครับยังไม่รู้ชื่อ
สอบถามพนักงานขับรถไฟให้การแบบนี้บอกว่าพอเขามาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางตัดรถไฟ
มีเครื่องกั้นนะมีเครื่องกั้นแบบอัตโนมัติรถเก๋งคันนี้ขับฝ่าเครื่องกั้นเข้าไปในระยะกระชั้นชิดครับ
กล่าว ขณะที่ข้อมูลฝั่งคนเจ็บและเสียชีวิตทราบว่า ดาบตำรวจวราเนี่ยท่านขับรถมากับเพื่อนรวมสี่คน

กลับจากงานเลี้ยงสังสรรค์คาดว่าไม่ทันสังเกตเห็น
รถไฟที่มุ่งหน้าเข้าสถานีรถไฟหัวหิน
ก็เลยขับฝ่าเครื่องกั้นอัตโนมัติเข้าไป
เดี๋ยวตำรวจจะสอบสวนหาสาเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ค่ะ